คุณผู้ชมคะช่วงนี้เนี่ยเรื่องของตำรวจเนี่ยเป็นกระแสร้อนแรงตลอดเลยนะคะ
แล้วก็มันมีเรื่องของการออกมาพูดว่าการแต่งตั้งโยกย้ายต่างมันเป็นธรรมหรือไม่เป็นธรรม
ล่าสุดเนี่ยมันมีการแต่งตั้งเป็นคณะกรรมการคัดเลือกกรรมการพิทักษ์ระบบคุณธรรมข้าราชการตำรวจ
ยาวมากแต่ตัวย่อคือกพคตรอยากถามอาจารย์สุภาพว่าคณะกรรมการชุดนี้เนี่ยเขามีบทบาทมีอำนาจหน้าที่อะไรบ้าง
ติดตามในอาจารย์สุภาพนะคะ ในขีดเส้นใต้เมืองไทยค่ะ
สวัสดีครับคุณขวัญคุณน้ำแข็งและคุณบุ๊คครับ
สำคัญครับคณะกรรมการชุดนี้สำคัญมาก
คนที่เป็นตำรวจครอบครัวตำรวจ ต้องฟัง ฟังแล้วท่านจะได้มีความหวัง
แต่ว่าก่อนจะไปดูเรื่องตรงนั้นเนี่ย ขอเอาคำพูดของทนายอนันตชัยชัยเดชหน่อย

เสรีพิสุทธิ์ผนึกกับอนันตชัยร้องปปช เอาผิดเศรษฐา พ่วงกับกตล เรื่องอะไรล่ะเรื่องเลือกผบตรขัดรัฐธรรมนูญ
ทำไมต้องขัดรัฐธรรมนูญก็เพราะไม่เสนอชื่อ พลตำรวจเอกรอย ตามอาวุโสสูงสุด ก็เลยไปลอง

เสรีพิสุทธิ์ บอกว่าได้มายื่นหนังสือปปชเพื่อดำเนินคดีกับนายเศรษฐา ในฐานะประธานกตลและพวกรวมสิบคน
ยื่นเพราะว่าปฏิบัติหน้าที่ในการแต่งตั้งผบตรขัดตามรัฐธรรมนูญ ที่ทำให้การปฏิรูปตำรวจเป็นอิสระในการทำงาน
แล้วการแต่งตั้งโยกย้าย
ก็ไม่ใช้ระบบคุณธรรม
แล้วก็อ้างมาตรานั้นมาตรานี้
แล้วก็ไล่เลียงลำดับ ไปว่า คนที่อาวุโสสูงสุดคือพลตำรวจเอกรอย
ผลตำรวจต่อศักดิ์อยู่อาวุโสระดับสี่ เอาแล้วเอาขึ้นมาเป็นได้ยังไง
จึงฟ้องปปชให้ดำเนินคดีกับนายเศรษฐาและคณะกรรมการกตร.
ที่ยกมือเห็นด้วยกับเก้าคน

ที่ไม่ยกมือเห็นด้วย ที่ยกมือไม่เห็นด้วย
นี่ พลตำรวจเสรีพิสุทธิ์
ไปบรรยายความอย่างนี้ที่ปปช.

เพราะว่าเรื่องการร้องเรียนแบบนี้มันเป็นเรื่อง
ธรรมชาติร้องกันมากร้องกันเป็นเรื่องธรรมดาแล้วเดี๋ยวมันก็เงียบไปเอง
แต่วันนี้เนี่ยอยากให้ท่านมองว่าข่าวนี้มองข้ามไม่ได้นะครับ
เรื่องนี้จะเป็นเรื่องใหญ่นะครับเพราะอะไรครับ
เพราะขนาดนี้ ตามบทบัญญัติของรัฐธรรมนูลและพรบตำรวจฉบับใหม่
มีองค์กรใหม่เกิดขึ้น ในสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
กรใหม่ที่ว่านี้คือคณะกรรมการพิทักษ์ระบบคุณธรรม
ข้าราชการตำรวจ ชื่อย่อว่ากพคตร.
คณะกรรมการชุดนี้ เป็นยักษ์มีกระบองครับ
ยักษ์ไม่มีกระบองเหมือนองค์กรต่างที่ตั้งขึ้นมา
เท่ๆ เอาคนมาเป็นกรรมการเยอะแยะ แต่ว่าไม่มีงานเป็นชิ้นเป็นอัน
แต่คณะกรรมการชุดนี้ เป็นเรื่องล่ะครับคอยดูเถอะ
เพราะอะไรครับเพราะที่มาของคณะกรรมการชุดนี้
มาจากการคัดเลือกของประธานศาลปกครองสูงสุด
ซึ่งตอนนี้คืออาจารย์วรพจน์วิสรุตพิษ และคณะ
ผลการคัดเลือกนี่เขาเอาจริงเอาจังกันมากนะครับ
ว่าคนที่จะมาอยู่ในกรรมการพิทักษ์คุณธรรมเนี่ย
ต้องเป็นคนมีคุณสมบัติยังไง
เขาคัดเลือกกันใช้ระยะเวลา นานพอสมควร
แล้วเขาก็ได้ออกมาแล้วเจ็ดคน
คน มาเป็นหัวข่าววันนี้ว่าคลอดแล้วเจ็ดอรหันต์
พิจารณาเรื่องตำรวจ ทุกกรณีแต่งตั้งไม่เป็นธรรม
คน ที่เข้ามาเป็นกรรมการเนี่ย
ขอดูรายชื่อหน่อยเพราะเจ็ดคนนี้จะเป็นความหวัง
ไล่ลงมาตั้งแต่รายชื่อที่หนึ่ง
นายธวัชชัยไทยเขียว อดีตรองปลัดกระทรวงยุติธรรม
คนที่สองผลตำรวจโทปัญญาเอ่งชวน
คนที่สามพลตำรวจโทอรจินโชติวงศ์ อดีตผู้บัญชาการสำนักงานกตลคนที่สี่นายวันชาติ สันติกุลชร อดีตคณะกรรมการกอ.
คนที่ห้าพลตำรวจเอกวิเชียรพจน์โพสี อดีตผบตร คนที่หกพลตำรวจเอกอำนาจอันอาจงาม อดีตที่ปรึกษาสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
และคนที่เจ็ดนายสมัชชัยวิสาลาภรณ์อดีตตุลาการศาลปกครองสูงสุด
ท่านฟังชื่อแล้วเนี่ย คนพวกนี้เนี่ย ไม่ใช่ใครที่จะสั่งซ้ายหันขวาหันได้นะครับ
แล้วทั้งเจ็ดคนเนี่ยเขาจะประชุมกันเองเพื่อเลือกเป็นประธาน เลือกเลขานุการ
ตรงไหนล่ะที่ผมบอกว่ากรรมการชุดนี้เป็นยักษ์มีกระบอง
เอ้าใครเป็นตำรวจดูอำนาจหน้าที่นะอำนาจหน้าที่นะ
คณะกรรมการพิทักษ์ระบบคุณธรรมข้าราชการตำรวจ
มีหน้าที่และอำนาจหลายประการ
นี่เช่น พิจารณาวินิจฉัยร้องทุกข์อุทธรณ์ของตำรวจ
ใครที่ได้รับการโยกย้ายแต่งตั้งไม่เป็นธรรม
ไม่เป็นไปตามหลักเกณฑ์ ไม่เป็นไปตามอาวุโส
ให้มาร้องกับกรรมการชุดนี้
ร้องแล้วจะได้อะไร ร้องแล้วจะได้ผลไหม
ร้องแล้วเสียเวลาเปล่าไหมเพราะที่ผ่านมามันเป็นอย่างนั้น
แต่ว่าจากนี้ไปเนี่ย
เชื่อเถอะมันจะไม่เป็นอย่างนั้น
เพราะอะไรเพราะพลตำรวจเอกเอกอังสนาบอกผมว่า
คำวินิจฉัยของคณะกรรมการชุดนี้ให้ถือเป็นที่สุด
ชุดคณะกรรมการพิทักษ์คุณธรรมเนี่ย
แล้วถ้าผู้ร้องทุกข์ ไม่พอใจกับคำวินิจฉัยอีก
ให้ไปอุทธรณ์ต่อสารปกครองสูงสุด
เรียกง่ายว่า ยกส่วนหนึ่งของศาลปกครองสูงสุด
มาไว้ที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ทีนี้ถัดมาท่านฟังตรงนี้
ผู้บังคับบัญชาที่สารปกครองสูงสุด

ไม่ปฏิบัติตามหลักเกณฑ์การเรียงอาวุโสหรือ
ไม่ปฏิบัติตามหลักเกณฑ์การโยกย้ายแต่งตั้ง

ให้ถือว่าผู้บังคับบัญชาที่พิจารณาแต่งตั้งโยกย้าย
รายที่ว่านี้ทำผิดวินัย

ผู้บังคับบัญชาที่สูงกว่าก็มีอำนาจพิจารณาลงโทษได้

ไม่ต้องดำเนินการสอบสวนอีก
ไม่ต้องดำเนินการสอบสวนอีก
พิจารณาลงโทษแล้วก็รายงานต่อกตล.

แล้วที่หนักไปกว่านั้นก็คือว่า
ในกรณีที่กตรมีมติ
ว่าการไม่ปฏิบัติตามหลักเกณฑ์

กระทำผิดวินัยร้ายแรง

โทษถึงขั้นไล่ออกหรือปลดออก

ที่มีอำนาจดำเนินการลงโทษโดย
ไม่ต้องดำเนินการสอบสวนเหมือนกัน

ทั้งหมดนี้กำลังจะบอกว่า
เราจะเห็นแสงสว่างที่ปลายอุโมง

ไม่มีเส้นไม่มีสายไม่มีเงินซื้อตัว
ไม่มีเงินซื้อตำแหน่ง
ทำงานไปด้วยความขมขืน

คณะกรรมการพิทักษ์คุณธรรมเนี่ย

ถ้าเห็นว่าการโยกย้ายแต่งตั้งนั้น
ไม่เป็นไปตามหลักเกณฑ์

ขึ้นมาเพราะซื้อตำแหน่งกัน
ขึ้นมาเพราะมีเส้นมีสาย
ขึ้นมาเพราะนักการเมืองฝาก
ขึ้นมาเพราะอย่างนั้นอย่างนี้
แล้วไปทำให้คนที่เขาทำงานมาทั้งปีเนี่ย

ปัญหากันไม่ได้ ผมอยากจะบอกว่า

ตำรวจเขาจะเห็นแสงสว่างที่ปลายอุโมง

ว่าการโยกย้ายตำรวจที่กำลังจะมีขึ้น
จากนี้ไปตั้งแต่ระดับผู้ช่วย
ผู้บัญชาการผู้ผู้การผู้กำกับสารวัตร

แต่ผมเชื่อผลตำรวจเอกเอกอังสนานนท์

ในช่วงขีดเส้นใต้วันนี้ครับ